ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเรื่องแรกนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโกรธแปดเหลี่ยม
น้ำหลวงอาบศพเจ้าสัววิชัยนะครับ
วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานครับว่า
เผยแพร่กำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และสวดพระอภิษฐรรมนายวิชัยศรีวัฒนประภา
ณสารากวีนิรมิตรวัดเทพศิริน
กรุงเทพมหานครโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ
วันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายนปี หกหนึ่ง นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องกิตยศ
ประกอบศพ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
นาที พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
วันอาทิตย์ที่ สี่ ถึงวันศุกร์ที่ เก้า
พฤศจิกายนปีหกหนึ่งเวลาหนึ่งทุ่ม
พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโกรธแปดเหลี่ยม
ฉัดเบนจาตั้งประดับปีกลองชนะ
ประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมเวลากลางคืนกำหนดสามคืน
หมายเหตุเจ้าภาพขอความร่วมมืองดพวงหลีด
ท่านสามารถร่วมบำเพ็ญกุศลสมทบทุนเพื่อ
อาคารนวมินทรบพิษแปดสิบสี่พันศา
ที่สิริราชมูลนิธิโรงพยาบาลสิริราช
นี่ครับเป็นกำหนดการนะครับ
ก็เรียกได้ว่าร่างของคุณพิชัยคงจะมาถึงอย่างที่บอก private jet
ก็จะเดินทางมาอย่างนั้นละวันเสาร์นี้
จะมาลงที่ดอนเมืองนะฮะแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดเทพ
ก็ได้บินไปรับด้วยตัวเองด้วย นะฮะ
เอาละถ้าจะพูดถึงผลสลากกินแบ่งรัฐบาลหลังจากที่เราพูดไม่ถูกกันมาเกือบปี
คราวนี้ข่าวใส่ไข่สามารถทำได้แล้วฮะ

เมื่อวานนี้เราพูดกันหลายรอบมันก็แปลกว่า
แสดง ว่าไอ้ ข่าวที่เราอ่านอ่านอ่านอ่านมาที่เป็นห้าแปด พูดอยู่นั่นน่ะเนาะ
มันมีเหมือนกันสามข่าว มันจะเป็นไปได้ยังไง
ข่าวมีบาดหินที่คุณถามว่าอะไรนะบาดหินอะไรนั่นน่ะหนึ่ง
อ่าบาท สองมีอะไรอีกอันหนึ่งนะแองจี้ถ้าจะไม่

เลขห้าแล้วก็เลขแปด ไปฟังไหม กับเลขแปด
ไปฟังหน่อยไหม อ่าไปไปของเมื่อวาน ห้า ห้าแปด ไปฟังกันสักนิดหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าแปดใช่ห้าแปด

ทุกอย่างห้าแปดหมดเลย เออซื้อ เออซื้อห้าแปดดี ก็ซื้อเผื่อไว้หน่อย

วันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ
ขอเป็นตัวแทนของทีมงานทีมกล้องแล้วก็ผู้ชมทุกท่านที่ส่งข้อความเข้ามาในแฟนเพจ
ขอบคุณพี่หนุ่มและพี่มดดำและคุณแม่ม้าที่ประทานโชคให้ค่ะขอบพระคุณค่ะ

รางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปดฉันก็ถูกนะ

ก็ฉันซื้อร้อยบาทก็ใบละร้อยอะ

จริงเหรอถูกใบเดียวเหรอ ร้อย เขาซื้อแพงเขาซื้อแพง

แล้วก็เลขท้ายสองตัวคือห้าแปด

น้องโดนเพื่อนลวงให้สก๊อยลุมตบ
ซ้ำตำรวจอ้างลงโทษไม่ได้

หมูอ้วนตัวอ้วนได้โพสต์เล่าเหตุการณ์สุดสลดใจ

คลิปนี้โดนแชร์กันไปอย่างเยอะมากเลยนะครับ

ตำรวจยังไม่รับแจ้งความอีกด้วย
ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องออกมาโพสต์
ขอความเป็นธรรมจากโลกโซเชียลเนี่ยแหละ

พาน้องสาวเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดบึงกาฬไม่

เพื่อนสนิทของน้องสาวได้ชวนน้องสาวไปทานส้มตำ
เพื่อนคนดังกล่าวบอกกับน้องสาวว่า

อยู่ก็มีกลุ่มเด็กผู้หญิงสิบสี่ถึงสิบห้าปีนะฮะ

สี่คนขี่จักรยานมา

ลูกพี่กูสั่งมา

ลูกพี่กูสั่งมาถ้าไม่จัดการไม่ได้หรอก
จากนั้นก็ลุมทุบลุมตีทำร้ายร่างกาย
โดยที่น้องของเราเนี่ยไม่มีทางสู้ได้เลย
ทำให้น้องของตนเองต้องหนีลงไปในน้ำ

โดนผลักลงไปในน้ำแต่เขาพยายามดำน้ำหนี
ก่อนที่จะมีคนตามกดหัวเนี่ยลงในน้ำอีก

ทำให้น้องสาวตัวเองต้องดำน้ำหนีไป
แต่หลังจากพ้นมาได้ก็ยังโดนทำร้ายร่างกายอีกเป็นครั้งที่สอง
หลังจากที่ครอบครัวเนี่ยทราบเหตุ

ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกตัวผู้ลงมือมาสอบสวน
แต่ได้แจ้งกับฝ่ายตนว่าเอาผิดกับผู้ลงมือ ได้นะแต่ไม่ต้องรับโทษเพราะว่า
ที่สำคัญคือเด็กเพิ่งสิบสี่เพราะว่าจะต้องอายุสิบแปดรับโทษได้นะ
ทั้งแล้วก็ยังแนะนำให้ลงบันทึกประจำวันด้วย ก็ไม่รู้ล่ะจุดนี้เองสร้างความไม่พอใจให้กับตน ทำผิดได้เหรอ
เพราะคิดว่าเฮ้ยทำไมน้องสาวเกือบตายทำไมน้องสาวต้องมาเจ็บตัวอีกฝ่ายทำไมไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ด้วยอายุที่ว่าอายุยังไม่ถึงสิบแปดแค่นั้นเองเหรอ
ผู้โพสต์นะฮะยังระบุอีกว่าน้องสาวของตัวเองเนี่ยบาดเจ็บหลายจุด
ตั้งแต่เส้นเลือดในสมองอักเสบหนักนะจนไปถึงปอดบวมสภาพจิตใจเนี่ยก็ย่ำแย่แต่กล้าอยู่คนเดียวนะฮะ
อยากจะถามชาวเน็ตว่าเอาผิดอะไรกับผู้ลงมือทำร้ายน้องสาวได้บ้างไหม
น้องสาวของผู้โพสต์ให้สัมภาษณ์กับสื่อโทรทัศน์บางช่องว่า
ต้นเหตุเรื่องนี้เกิดจากการที่ตนเนี่ยคบกับเด็กคบกับผู้ชายคนหนึ่ง

แล้วผู้หญิงก็ไหว้วานให้กลุ่มวัยรุ่นนี้มาทำร้ายเท่านั้นเอง
จะมีเรื่องอะไรกันที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีสัญญาณให้ทราบก่อนว่าอีกฝ่ายนึงไม่พอใจ
ตนก็ไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัดแล้วแล้วกลับมาบ้านก็ยังโดนอย่างนี้อีก
ล่าสุดตำรวจได้ทำไหมล่าสุดตำรวจได้นำเยาวชนทั้งสี่คนนะฮะเดินทางมาดำเนินการ
โดยตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บและก็ส่งสถานพินิษฐ์ควบคุมตัว
ส่วนที่เหลือจะเรียกมาสอบสวนอีกหากมีความผิดก็จะดำเนินการเช่นกันนะฮะโดยเด็กทั้งสี่ยอมรับว่าเป็นผู้เป็นยอมรับว่าเป็นเป็นเป็นผู้ผู้กระทำ นั่นแหละ นะฮะ ถูกแล้วก็ นี่ ก็ทำใช่ไหม ทั้งสี่คนนะ
เพื่อนก็โพสต์ด้วยมีการโพสต์ภาพอันนี้แล้วก็ให้เพื่อนส่งต่อกันไป
ครั้งนี้พี่สาวคือขอร้องขอความเป็นธรรมเท่านั้นเอง

อายุสิบสี่สิบห้ารุนแรงมากเลยอะเดี๋ยวนี้คนรุนแรงขนาดนี้
เลยอะ นี่เรื่องนี้อีกไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับคนแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์

ก็โพสต์ภาพนะแล้วก็มีข้อความด้วย
ก็มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยนะคะ
เขารับเลี้ยงสุนัขทั้งหมดห้าสิบตัว

แต่ทั้งสองคนเชื่อไหมว่าไม่ได้ทำงานหากินหาอะไรกันเลย ไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลยไม่มี ฮะ
รับได้ไงในเมื่อตัวเองไม่ทำมาหากิน

ที่เข้าไปอยู่ในบ้านพักพิงของของคนนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งแบบว่าทยอยเนี่ยเริ่มเจ็บป่วยกันหมดเลย เพราะ
ก็แบบว่ามันก็มันอยู่กันเยอะๆอะนะ เออแล้ว มันเยอะไป

ทยอยกันแบบไม่สบายกันเป็นทุกอาทิตย์เลยนะ
แล้วบางทีก็ป่วยตายบ้างก็มี
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ได้รับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญเนี่ย
ก็ไม่มีการอัปเดตว่าอาการของสัตว์เนี่ย

มีการขอรับบริจาคเงินเพื่อซื้อแอร์ให้กับแมว
เพราะว่าแมวจะเกิดการแพ้อากาศ

ซึ่งเน้นด้วยนะว่าเอาแต่เงิน

จะเอาแอร์มาให้ก็ไม่เอาเอาแต่เงิน

ที่ผ่านมาก็มีคนโอนเงินให้ด้วยนะ

ไม่มีการแจ้งยอดบริจาคด้วย

แล้วก็อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะ

แบรนด์เลยนะคะว่าราคาแพงนะคะ

นาง ปฏิเสธ นางบอก เอาเงินมาเดี๋ยวไปซื้อเอง ก็ไม่เอาจะเอาแต่ เงิน
เพราะว่าสุนัขกับแมวเนี่ยนะเดี๋ยวท้องเสีย

นี่เขาขึ้นมาดูนี่เห็นไหม
ชักแพ้อากาศร้อนจะติดแอร์มือสองให้แมว
แล้วจะไม่ชักไม่ทำงานขออย่างเดียว
เรียนผู้จากคิดสักนิดสมควรแล้วหรือค่าไฟก็ต้องมาขออะไรเนี่ย

นี่เขาบอกอย่างนี้นะเวลาเวลาคนจะเอาอาหารมาบริจาคนะ
แล้วแบบว่าเขาบอกว่าไม่ได้ในท้องเสีย
แล้วนี่ยังต่อว่าผู้บริจาคอีกด้วยซ้ำด้วยนะ บอกว่าเอามาทำไม เอาเงิน อืม ว่า เอาด่าเขาอีก จะเอาเงินสดเอาเงิน ชื่ออะไรนะ เฟซบุ๊กของเขาชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรนะ เออไม่ใช่ Facebook คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนนำเสนอเรื่อง ไอ้ ผัวเมียคู่นี้ อ่า อ่า

บอกให้ฟังว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะในการ
แสดงความคิดเห็นอย่างเนี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าคนเนี้ยนะมา

ยังไงเธอก็รับเหมือนกันเหรอไม่แต่เธอมีอาชีพไง
มันเอาเงินที่ไหนล่ะแล้วก็เล่นแบบไปหลอกลวงเขาอย่างนี้
บอกว่าทุกวันนี้ที่แบบรับบริจาคหมาแมวมันเยอะเหลือเกิน

ฉะนั้นคุณจะต้องมีสติรู้ว่ารักสัตว์นะเนาะ
แต่ก็ต้องมีสติไม่รู้ว่าเลี้ยงจริงไม่จริง

บางทีไปเช่าคอนโดเห็นไหมเจ้าของคอนโดตรงสุธิศาลเนี่ยที่เป็นข่าว

พวกเราทำ production ทีวีพวกเขาก็มี production เหมือนกัน
โปรดักชั่นด้วยการเอาสัตว์เหล่านี้เป็นจุดขาย

ไปเถอะเบรกเถอะ นะ
หนักนะหลังนี้หนักนะคุณเนี่ย

นี่มีไฝเฝยที่ มีมีตั้งนานแล้ว

ใบสั่งรถเก๋งบนรถยก

อยากเสียงดี
พี่เงียบบ้างเดี๋ยวไปดำไป

คนมีคำถามกันเยอะเหลือเกิน
ว่ารถเวลาที่ไปอยู่บนรถยกเนี่ย

มันมาจากกรณีของเฟซบุ๊คคุณเมย์เนี่ยนะฮะได้โพสต์ภาพใบสั่ง
ที่มีรูปถ่ายจากกล้องจราจร

ระบุว่ารถยนต์โตโยต้าที่อยู่บนรถยกเนี่ย

พยานหลักฐานแน่นหนามาก

สรุปนี่คุณดูนะฮะรถหนูผิดใช่ไหมคะ

ต่อท้ายว่าได้ติดต่อไปเจ้าหน้าที่ที่ออกใบสั่งแล้ว

รับว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่

ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

ทุกครั้งเพื่อเซ็นชื่อกำกับ
แล้วถึงจะต้องส่งใบสั่งนี้

แต่นี่ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจสอบก่อนว่า

อันนี้เขาอยู่บนรถยก อยู่บนรถยกก็ต้องไปจับรถยกสิ

เพื่อป้องกันความไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอย

พอมันถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะประมวลออกมาเลย

รถ มันจะม้วนที่ทะเบียนออกมา

มันก็เลยไปจับไอ้เจ้าทะเบียนของรถเก่งที่อยู่ข้างบน

ทั้งระบบออโตเมติกที่ถูกปริ้นต์ออกมา
จากทางกล้องที่เขามีการประมวลผลออกมา

แต่ตำรวจเนี่ยเขาก็แทนที่จะดูสักหน่อย

คือน่าจะแบบเออชัวร์แล้วเครื่องมือชัวร์

แต่ภาพถ่ายชัดมากนะ
ถ้าสมมุติจะมองเผินเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเวลากล้องส่องอะ
มันก็อาจจะไม่เห็นรถข้างล่าง
แต่อันนี้จริงแล้วก็ไม่รู้นะ
มันก็แล้วแต่มันไม่เห็น

อยากรู้จังเลยว่าทำไมกล้องเวลาจับขับรถผิด
จราจรแล้วมันชัดเจนมาก
แต่เวลากล้องที่แบบว่าจับไอ้พวกโจรอะไรอย่างนี้
ทำไมมันดู จางๆเบลอๆเนอะ เสียสิ

จะไปยากอะไรประเทศกูมีก็อย่างนี้ไง

เรื่องต่อไปโชว์สักนิดนึงนะฮะโชว์สักนิดนึง

ผลวิจัยชวนอึ้งมาก
มนุษย์ในปัจจุบันคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
มันมีพลาสติกฝังอยู่ในร่างกาย

จริงเขาบอกสำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานมานะครับ
ได้มีนักวิจัยรายหนึ่งออกมาเปิดเผย
ถึงผลงานวิจัยไมโครพลาสติกในร่างกายมนุษย์
ก่อนจะไปพบว่ามันมีเรื่องน่าตกใจ
เพราะปัจจุบันนี้มนุษย์ได้มีพลาสติก
เข้าไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งในร่างกายเรียบร้อย

โดยการที่พลาสติกเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนเราได้
ส่วนใหญ่แล้วมาจากการใช้ชีวิตประจำวัน
ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารดื่มน้ำที่มีขวดพลาสติก
แล้วก็บริโภคปลาทะเลบางชนิด
รวมไปถึงการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ที่มีส่วนผสมของไมโครพลาสติกนะครับ
ที่เป็นอนุภาคของพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า ห้า มิลลิเมตรเข้าไปด้วย
แม้ว่าบางประเทศนะครับจะมีการสั่งห้ามนำเข้าเครื่องสำอางชนิดดังกล่าวแล้วก็ตาม
ซึ่งดรฟิลิปอ่านนามสกุลไม่ออก
จากมหาวิทยาลัยการแพทย์กรุงเวียนนา
เผยว่า แม้ผลวิจัยนะครับยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่าพลาสติก ช่วย
ที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ดังกล่าวจะเป็นอันตรายหรือไม่
แต่เขาเชื่อว่าต้องมีแน่นอนนะครับ
เพราะการ การจำลองกับสัตว์พบว่าพลาสติกเนี่ยนะครับขนาดเล็ก
ทำให้เกิดความเสียหายและก็ความเปลี่ยนแปลงต่อลำไส้
และมีผลต่อการดูดซึมของธาตุเหล็กนะครับแล้วก็ทำให้ตับเนี่ยอักเสบได้ด้วยนะครับ
อย่างไรก็ดี นะครับเขาคาดว่าปริมาณพลาสติกที่สะสมอยู่ในร่างกายของมนุษย์นั้น ห่วง
จะเพิ่มขึ้นอีกเว้นเสียแต่ว่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการใช้พลาสติกบนโลกใบนี้

หรือว่าเรารวมกันแล้วไปขย่อนกันไหมไปขย่อน มัน มันจะทำได้ไงอะมันอยู่ในเลือดมันอยู่ใน บ้า มันอยู่ในเลือดมันอยู่ในอะไรอย่างนี้แล้วมันจะไปเอาออกยังไงล่ะบางทีมันอยู่ที่เรากินวิตามินเราแน่ใจเหรอว่าไอ้วิตามินที่ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะได้เอาไปทำเป็นพลาสติก
ปซูล คือตอนนี้แค่เราดื่มน้ำเนี่ยดื่มน้ำจากขวดอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือน
หรือแม้กระทั่งคุณคุณไปทำอาหารมีกล่องโฟมใส่กล่องพลาสติก

อย่างที่เขาบอกสี่คนเป็นมะเร็งสองอะ

ไม่ต้องมีพลาสติกแล้วนะ เออ ทั้งหน้า

ซิลิโคนเป็นพลาสติกเหรอ
Plastic surgery เขาใช้คำว่า plastic surgery

อีกหน่อย

ไม่หรอกพี่ยังอยู่อีกนาน
อะไร อาริกาโตค่ะ ที่หลังส่งคิว

อะไรเนี่ย เห็นไหม ถูกไหมคะ อาริกาโตอาริกาโตค่ะ วันนี้ต้องมาขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
บอกว่าได้เวลามาบอกข่าวดีกับกิจกรรมของยูนิโครแล้วค่ะ
กับเทศกาลอาริกาโตแฟนเฟสนะคะ
เทศกาลเพื่อขอบคุณลูกค้าคนพิเศษจากยูนิโครค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมช็อปกันให้จุใจ
กับเทศกาลอาริกาโตแฟนเฟส
เริ่มพรุ่งนี้วันที่สองถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
งานนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษมากมาย
พูดเลยว่าเพียบจัดเต็มไม่มีกั๊ก
และที่ไม่อยากให้พลาดก็เพราะว่าเทศกาลพิเศษแบบนี้
ก็ต้องมีสินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษต่างๆ
และเมื่อซื้อสินค้าก็จะเป็นชนิดใดก็แล้ว

อันอย่างนี้เลยนะคะถือแบบนี้แหละ

แล้วก็ถ้าซื้อสินค้า สองพัน บาทขึ้น
เก็บความเย็นได้มีกระเป๋าเก็บความเย็นด้วยนะ
นี่ไงคะกระเป๋าเก็บคนนี้ก็มาค่ะคุณแม่
สินค้า สองพัน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จนะฮะ
รับของสัมมนาคุณของคุณฮะ
กระเป๋าเก็บความเย็นสุดคูลมูลค่า

จริงครับขอบคุณครับ

ไม่เห็นมีใครพูดเลย เดี๋ยวกลับมาครับ
ไปดูแฟนเก่าฉันดีกว่า

ไหนก็เป็นออนภาแล้ว

เนี่ยให้กับจุ๋ยไปอะ

ใส่แว่นก่อนมันจะได้อ่านสคริปต์ได้

กับจุ๋ยเนี่ยก็จะเดือนนี้แล้ว

ซึ่งล่าสุดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน

ทริปเมียนมาเนี่ยไปทำบุญตามปกติ

ส่วนเรื่องการแต่งงานเนี่ยนะทั้งคู่เนี่ยนะคะ
ก็มันยังทำงานกันอยู่อะนะ

แล้วก็กลัวว่าจะแจกการ์ดไม่ทันด้วย

จะไปหาเพื่อนหรือว่าคนสนิทเนี่ย
ไม่ทันนะก็เลยอยากจะอาจจะ
ไลน์กันไปบอกต่อกันไป

ให้กับผู้จัดกงจัดการไปบอกกันนะ

เพราะผมไม่ค่อยเห็นคุณไปงานแต่งงานกัน

เพราะคิดว่าคนน่าทานจะเยอะมากเลยทีเดียวนะ

ก็ผมเขียนว่าบางทีคนสนิทของคุณคุณยังไม่ไปเลยบางที

ฉันไม่ได้มีเพื่อนในวงการเยอะไหมวะ

ไปแมทพีรณีนะที่บอกว่าแอบคบพ่อใหม่สงการเตชะนรงค์เนี่ย
ยังถูกชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงกันเยอะว่าสรุปจริงไม่จริง
ซึ่งวันนั้นคุณนายม้าโป๊ะแตกเหรอรายการโป๊ะแตกเหรอ เออเออบอกว่าใครเป็นคนพูดนะที่เขาถามรู้มาจากไหนมีคลิป ไม่รู้เรื่องฮะ

ผิดตรงไหนล่ะ เนอะนี่มีอะไร

ให้อากาศเขาอีกครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ

เขาจะตอบเราเขาจะตอบเราไหมถ้าเกิดเรา เขาเขาจะมา

ไม่เผื่อเขาจะตอบคุณแม่ไง เหรออะแต่เขาเอาจากที่บอกเขาเขา

เขาเซ็นใบหย่ากันแล้วต่างคนต่างไปอะไรอย่างนี้

แต่ก็อย่าลืมนะว่าพอเขาเซ็นใบหย่าแล้ว
ข่าวมันถึงได้เพิ่งจะหลุดออกมานะว่า
แมทกับสงการเขาแบบว่า

แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาไง
เอานะเรื่องของเขาเรื่องของเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากมายแล้วปวดหัว เออทำไมล่ะ เอาละครับไอ้คนที่บอกเรื่องของเขา
รื่องเขาแต่โอ๊ย อะไร ยังไง ลำไย
นี่แหละพอกันเลยแหละเองนั่นแหละสองคนน่ะ โอ้ม้าม้าผู้รู้

ไม่รู้ฉันนั่งอยู่เฉยทุกคนก็เข้ามาเล่า

ลอดนะไม่ใช่เหรอสบายใจไม่ชอบไหมล่ะแฮปปี้กันไหมล่ะ

เรื่องอะไรเนี่ยถามเรื่องอะไรเรื่องเลยฮะ

ไม่เขาบอกว่าฉันผู้รู้ผู้ตื่นเพื่ออะไร

อ๋อ เดินอยู่ในห้างก็มีคนเจ้าตัวมาเล่าให้เองให้ฟังเลย

แล้วจะให้ทำไงก็ไม่ได้อยากจะรู้

เพราะแต่ละคนเพราะฉะนั้นหยุดแอปแอป
ไม่เล่าก็ยังเข้ามาส่วนตัวเลยเห็นป่ะ

ของคุณมิคทองระยะ

เป็นเทรนด์ใหม่ปาร์ตี้ดารามิคทองระยะ

เพิ่งลาศึกจากการเป็นพระมาหมาดเนี่ยขอจัดปาร์ตี้อำลาเพื่อนฝูงก่อนเข้ากลม
นั่นแน่งานนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับ
อย่าว่าดาราเอะอะก็ปาร์ตี้เลยนะเรียกว่าเป็นการสังสรรค์กันแบบเบา
เขาว่างั้นสำหรับหนุ่มมิกน่าชื่นชมเพราะเป็นลูกผู้ชายตัวจริง
สมัครเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารเองแบบแมนหล่อเท่นะครับ
ก็เรียกว่าหลายคนบอกขอส่งกำลังใจกันแล้วกัน

กายนวันนี้เลย เข้าไปแล้ว อะ ก็เข้าไปแล้วมั้งป่านนี้ใช่ไหม อืม
แต่จริงเนาะเขาบอกว่าดาราเป็นอาชีพที่จัดปาร์ตี้บ่อยกันจริงเหลือเกินเนาะ
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาจัดปาร์ตี้กันบ่อย เนาะ วันเกิดลูกจะคลอดลูกอะไรก็จัดหมด ไม่ทราบฮะ

หรอกเขาแบบว่าให้แม่มีแอคทีวิตี้ในไอจีหรือเปล่า

นึกออกมายิ่งแบบมีดาราไปเยอะมีการ
แต่หนูคนเชิญคุณแม่ไปงานเยอะมากทำไมคุณแม่ไปเออคุณแม่บอกตรงนี้หน่อย

วันนี้ก็ไม่ไปใช่ไหมดอกไม้ดอกไร่ เวลาที่หนูไปเจอนะแถวแบบ

พี่มดเขามีผู้จัดการส่วนตัวเขามีคนดูแล
เขาจะรับโทรศัพท์จากแดนไกลเท่านั้น
อีบ้า ผมบอกไว้แค่นี้

เขาจะรับโทรศัพท์จากแดนไกลเท่านั้น
อีบ้าอีหนุ่มอีแว้งอีอุบะ

เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
ณเดชน์ยาย่ามาแบบแพ็คคู่แปลงร่างเป็นมัมมี่คู่รัก

เรียกว่าเป็นควันหลงฮาโลวีนนะครับ
สำหรับผีคู่รักณเดชน์กับยาย่านะครับ
ขอแปลงร่างเป็นผีมัมมี่ผ้าเนี่ยพันทั่วร่างเลย

ฝากมิดไนท์ทุกท่านครับรักมัมมี่ด้วยกันครับ
นี่ นี่นะฮะ

อันนี้เนี่ยก็ตอนที่เบลล่าเขาไปทริปของญี่ปุ่น
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือจริงก็ไปทำงาน

สู้คุณไอ้ม้าใส่กิโมโนไม่ได้นะ

ช่างภาพเก่งมากช่างภาพสวยช่างภาพเก่ง

ไปเก็บเป็นผลงานของเขาไปอะไรอย่างนี้นะ
บอกโอ๊ยไปทำงานค่ะแหมก็อยู่เที่ยว
จริงแล้วเนี่ยนางก็แบบว่ามีคนเขาจัดสรรสถานที่ให้
ก็ไปที่นิโก้เมืองนิโก้เนี่ยเป็นเมืองแบบว่าอนุรักษ์เป็นเมืองมรดกโลกนะ

ใช่เป็นมรดกโลกแล้วก็ที่นั่นจะมีออนเซ็น
แล้วเขาก็เลยให้ไปอยู่ที่ เรียวกังนะซึ่งเป็นแบบว่ามีออนเซ็นส่วนตัว
ก็เลยแบบว่า อยากไปนะ

มันเงียบมันไม่มีอะไรเลย เออใช่แต่มันเป็นต่าง

ก็เคยไปตอนนั้นไปดูขวเฟฟูจีไงยังอยู่กันไม่ได้เลย
มันเงียบแล้วเดินอุ้ยอยู่มันอยู่กันไม่ได้ โตเกียวอยู่ได้ไหม

เธอไปอยู่ต่างจังหวัดไปดูภูเขาไฟไปนั่งจิบกับเธออยู่ได้ไหม

ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันไปอยู่บ้างไงวันสองวันไม่เห็นเป็นไรเลย

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ก็

ในลักษณะอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ

นางลงนางเองเลยนะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะแบบว่าผู้จัดการก็ห้ามหรือว่า
ผู้ชงผู้ชายก็ไม่ได้บอกนะ

ให้เห็นบรรยากาศเท่านั้นเองเรื่อง

ใครใครไม่มีไม่มี
บ้าเหรอ ถามจริงว่าไหม
ก็ในกิโมโนนี่ไม่ยิ่งหนักกว่านี้เหรอ

ก็นี่ไงมันฉาทำไง

คือนางมาออกรายการแฉ
ว่าเคยคบกับพระเอกหนุ่มคนหนึ่งตอนที่เป็นดารา

บอกพี่มดตอนนั้นมันเจ็บปวดมาก

กับแฟนคนนี้กับแฟนดารา
บอกว่าในชีวิตแกมีแฟนเป็นดารากี่คน

โอ้ผู้ชายบอกสวยมากเธอกูงงมาก

เรื่องของเรื่องก็บอกว่านางก็เหมือนแบบว่า

ในชีวิตแกฉันรู้สึกอยู่กับเธอมาสนิท สนิทคุณคุณชีวิตคุณ

แกเคยมีแฟนเป็นเป็นดาราไหม?

บอกไม่ใช่การ์ตูนก็มีแฟนของเขา
ตัวเขาเองก็เคยมีแฟนเป็นพระเอกช่องเจ็ด

ที่เคยแบบว่าคบกันมาเป็นอดีตพระเอก
ฉันก็ถามใครผิดหวังเหลือเกิน
ฉันก็ถามว่าเต็งหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อน้องเต็งหนึ่ง

ก็ไม่รู้ฉันก็นึกว่าเชียร์เต็งหนึ่งหรือเปล่า

คนก็เลยถามกันเยอะเหลือเกิน

ถามถึงเรื่องเคยคบกับพระเอกช่องเจ็ด

คือจริงมันเป็นเรื่องเล่าขำ

ก็เลยถามว่าเออแต่ก็ช่างมันมันผ่านไปนานแล้ว

เคยเป็นข่าวกับนี่ไม่ใช่เหรอ แต่อย่าไปเขียนเลยมันไม่ดีหรอก ใคร

ใช่เหรอ

ไม่ใช่กึ้งอ่านไป
คือ มันอาจจะไม่ใช่เคยเป็นข่าวก็ได้ ไม่กล้าพูดตรงนี้แหละผมพูดปุ๊บผมจะเอ่ยเลยไง แต่ทั้งนี้ทั้ง กลัวนะทำไมมันแบบว่ามันฆ่ากันกลาง ไม่ใช่มันเป็นข่าวอยู่แล้วกับเกื้อ
แต่ที่พูดไม่ใช่กึ้งไงแต่ถ้าเกิดพูดชื่อไปแล้วได้ยินแสดงว่าต้องเอ่ยแน่

เป็นเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่กับคนที่เคยเป็นข่าวก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนนี้หรอกมันเป็นหลายปีแล้วมันนานมาแล้วตอนนั้นเรายังเด็กมาก
มันก็เป็นแค่ความรู้สึกรู้สึกหนึ่งหนึ่งในนั้นมีเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเป็นเพื่อน
สถานะกับคนที่ชื่อบิ๊กล่ะตอนนี้ก็คือที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนดาราต้องเป็นไฮโซบิ๊กเนาะ
คือเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน ยังไงก็ต้อง คุยกันอยู่แล้วนางก็คง happy มั้งไปถามนางเองดีกว่า ไม่ ทราบ ฮะ
คือยังไงไม่ใช่ใช่ไหมก็เป็นเพื่อนกันดีดีกว่า
ก็เขาบอกว่าตอนนี้เขาคุยกับหลายคนเขาก็ไม่ได้คุยกับคนเดียวแต่นับวันจากที่เรารู้สึกเขาเป็นธอมอะ
ชนีที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจสูงเอาแค่นั้นเลยกัน ใช่ไม่เขาเป็นมีเพื่อนแล้วเพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจแบบว่าเก่งมาก คุณแม่อยากบอกเขายังไม่อยากพร้อมที่จะบอกหรือเปล่าสมมติว่าเขาว่าเดี๋ยวกลัวบอกแล้วกลัวแบบปิ๋วไง นางคบหลายคน นางบอกฉันเองว่านางคุยหลายคน ตอนนี้ อุ้ย เมื่อก่อนนี้ใช่ไหม ตอนนี้ใช่ไหม ก็มีคนนั้นคนนี้ก็
ไปถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับอะอย่างบางคนบอกว่าพูดออกไปแล้วไม่ยอมรับอะเราก็ซวยสิคุณแม่ก็เหมือนว่าเราไปจับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม อะไรอะไร อะไร ให้ดูอะไรอะ อะไร ให้ดู
รูปอะไร ถามจะไปถามเพราะว่ายังไงล่ะแองจี้เรื่องชุดกิโมโน เดี๋ยวเขาจะซื้อชุดเจเกอิชามาให้ใส่ อุ้ยจะใส่ชุดเกย์

สวยมากสวยมาก
ต้องยอมรับออนภาสวยมาก
รายการอวยตัวเองเราจะหมดเวลาแล้วนะฮะ
เรากลับมาพบกับรายการอวยตัวเอง

พรุ่งนี้หลังเคารพทงชาติไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ